ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยมีอีกคดีหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้นี่ฮะ
ประมาณทุ่มครึ่งนะฮะท้องที่สพร่อนพิบูรณ์นะครับ
มีผู้ที่ถูกทำร้ายนะครับถูกแทงจนเสียชีวิต
คือถูกแทงเนี่ยเข้าไปที่หน้าอกตัดคั่วหัวใจเลยนะฮะ
นายสุวัสดิ์รัตนบุรีอายุสามสิบเก้าปี
เขาเป็นลูกเขยของบ้านหลังนี้ บ้านอยู่ที่หมู่สิบบ้านศาลาไฟไหม้นะฮะในซอยบ้านศาลาไฟไหม้ ที่ร่อนพิบูลนะครับ ที่ตำบลกรุงหยัน ที่ร่อนพิบูลนะฮะที่นครศรีธรรมราชที่เกิดเหตุนะครับแต่ว่านายสุวัสดิ์ผู้ตายเนี่ยเขาเป็นชาวกรุงหยันที่อำเภอทุ่งใหญ่แต่ว่ามาเป็น
ที่บ้านหลังนี้ ถูกแทงเข้าราวนมซ้ายแผลตัดคั่วหัวใจนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงข้างรถจักรยานยนต์นะฮะ
จักรยานยนต์ยังติดเครื่องอยู่เลยกำลังจะไปรับของส่งของกันอยู่
ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยหลบหนีไปนะครับ
ชื่อว่านายราเชนศรีสินชื่อเล่นชื่อเอฟอายุสี่สิบปี
ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานเมียของผู้ตายนะฮะ
แต่ทีนี้เขามีปัญหาปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอด
หลังจากมาเป็นเขยบ้านนี้ประมาณสองปี
วันนี้เราไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ตรงจุดที่นายสุวัสดิ์ถูกแทงเสียชีวิต
ตรงนี้ฮะญาติก็เอาพวกทรายอะไรพวกนี้มาโรยมาทับเอาไว้นะครับ
นี่ฮะ ขณะเดียวกันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เนี่ยบอกว่าหลังเกิดเหตุ ตอนที่มาดูเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มาชนะสูตรศพอยู่นะครับ
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านเกี่ยวกับพฤติกรรมของนายเอฟ
ผู้ต้องหาอยู่บ่อยครั้งประวัติเขาไม่ธรรมดานะ
เขาเป็นหลานภรรยาของผู้ตายแต่เคยก่อเหตุแทงคนมาหลายครั้ง
มีทั้งเจ็บทั้งตายติดคุกมาก็หลายหน
แทงชาวบ้านด้วยทำร้ายชาวบ้านด้วยเสพยาเสพติดด้วย
นี่ไงฮะทีนี้ แม่พอไม่ถูกดำเนินคดีไม่ถูกจับอย่างจริงจังสักทีเนี่ยมันก็ก่อเหตุอยู่เรื่อย
ส่วนตัวผู้ตายเนี่ยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามาเป็นเขยที่นี่ได้สองปีแล้ว
มีอาชีพตัดยางแล้วก็รับจ้างทั่วไป
ก็เป็นความบาดหมางทะเลาะเบาะแว้งในหมู่เครือญาตินี่แหละ
ระหว่างเขยกับหลานเมีย
สุดท้ายก็มาแทงกันตายเมื่อคืนนี้
ภายหลังว่าเจ้าหน้าที่เขารู้ตัว คนทำแล้ว ไม่แน่ใจนะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องอะไรก็แต่ว่าไม่ได้ข่าว
พูด เคยทะเลาะกันมาก่อนอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้
ภรรยาของผู้ตายนะครับชื่อ นางสาวอารีนะครับวันนี้เราไปคุยด้วยนะฮะเส้นทางเข้าไปค่อนข้างลำบากหน่อย
นี่คุณพัชรวรินนะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะคือ
ภรรยาผู้ตายบอกว่าไม่คิดว่าสามีจะมาถูกแทงเสียชีวิตตอนนั้นเนี่ยสามีขี่จักรยานยนต์จะไปขนแกลบใส่กระสอบมาไว้ที่บ้าน
ช่วงที่ไปเกิดเหตุเนี่ยคือออกไปรอบสาม
เธอรู้ก็คือตอนที่น้าโทรมาบอกวิ่งไปดูทันทีไปถึงไม่ทันแล้วฮะ
สามีสิ้นใจไปแล้วนะครับ คาดว่า ในเอฟที่เป็นหลานชายเนี่ยมาแทงสามีเธอ
พอแทงเสร็จ ก็คงจะหลบหนีไปเลยตอนนั้นสามีน่าจะกำลังขึ้นจักรยานยนต์เพื่อจะขี่เข้าบ้าน
รถนี่ยังสตาร์ทเครื่องอยู่เลยนะยังไม่ล้มเลยนะฮะยังสตาร์ทเครื่องอยู่เลยเหมือนกับมีขาตั้งอยู่
ส่วนตัวนายเอฟอาศัยอยู่ที่บ้านกับแม่ของนายเอฟห่างจากบ้านของเธอแค่หนึ่งร้อยเมตร
และมีเรื่องทะเลาะกันเป็นประจำเพราะว่านายเอฟเนี่ยติดยาเสพติดแล้วชอบคลั่ง
อารวาสคือคนเขาแบบคืออันนี้ที่ภรรยาผู้ตายเขาบอกกับเรานะ
บอกคนรอบบ้านรอบข้างนี่เกลียดหมดอะนะ ชอบจุดประทัดกลางคืนอย่างเงี้ย
คือละลานเข้าไปทั่ว ล่าสุดเสาร์ที่ผ่านมาเธอยืนล้างจานอยู่หลังบ้านมาตะโกนด่า
สามีเธอออกไปดูก็ถูกท้าทายขู่ว่ามีมีดปลายแหลมนะเดี๋ยวจะเอาให้ตาย
สามีก็ตอบโต้อะไรกลับไปแบบ ตะโกนด่ากันแต่ไม่เคยลงไม้ลงมือกันนะฮะ
มีเมื่อคืนนี้นี่แหละถึงขั้นเนี่ยมาแทงกันตาย
เจนแน่นอน เพราะว่าเคยเขาเคยมีปากเสียงไง เพราะว่าก็ว่าละวัดตัวทั้งหมู่บ้านนี่ทั้งในนี่คือเขาเกลียดนะทุกคนไม่ถูกใจไม่ถูก เพราะว่าอะไรคะ
ในเอฟก่อเหตุแล้วเมื่อคืนนี้หลบหนีไปนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ล่าสุดเนี่ยแม่ในเอฟนำตัวลูกชายไปมอบตัวกับตำรวจสพร่อนพิบูลเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
คือทางแม่ของผู้ต้องหาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรนะครับบอกแม่ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
แต่ก็พาลูกชายมามอบตัวเรียบร้อยนะครับตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของอาวุธที่ใช้นะฮะเกี่ยวกับอาวุธมีด
ส่วนจะสอบสวนขยายผลได้ยังไงจะทำแผนหรือไม่อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันอีกทีนึง